อีกหนึ่งภาคส่วนที่ห่วงใยเรื่องนี้ก็คือชมรมไทยปลอดภัย
ได้เรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐบาล
ให้เข้มงวดมากขึ้นออกมาตรการหน่อย
เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานนะคะ
รวมทั้งกรมการขนส่งทางบกจัดกิจกรรมขึ้นมา

ซึ่งเป็นความร่วมมือกับภาคเอกชนค่ะ

กรมการขนส่งทางบกค่ะเขาเตรียมจัดกิจกรรมตรวจรถฟรี
ขับขี่ปลอดภัยเทศกาลสงกราน
หน้านี้ก็คือจะนำเด็กนักเรียนอาชีวะ

แต่ว่าตอนนี้ร่วมมือกับภาคเอกชนแล้วนะคะ
เพื่อให้สามารถเช็คได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
สำหรับการเช็คนี่เขาบอกว่ามี ยี่สิบ รายการ

แสดงว่าไปเช็คได้แล้วตอนนี้ ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนเลยนะคะที่ เช็คได้แล้วสิ ฮะ
สถานประกอบการที่มีป้ายกิจกรรมนี้ติดไว้
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ค่ะ
ส่วนกรณีที่เกี่ยวกับรถโดยสารสาธารณะ
กรมการขนส่งทางบกและบขศ
เขาก็จะไปร่วมกับทหารและก็ตำรวจ
ตรวจสอบความปลอดภัยของรถและพนักงานขับทุกคน

และจุดจอดทั่วประเทศ สองร้อยสิบสอง แห่ง
พร้อมกำหนดเช็คพอยต์บนเส้นทางหลักด้วย
เป็นการเดินสำหรับเพื่อเดินรถให้ถูกต้องตามเงื่อนไข
หากพบรถไม่พร้อมใช้งานสั่งห้ามใช้ทันทีนะคะ
และหากพบว่าคนขับไม่พร้อมรถพร้อม
แต่คนขับไม่พร้อมไปไม่ได้นะคะ
และไปตรวจว่าถ้าคนขับไม่พร้อมเนี่ย
จะดำเนินการลงโทษขั้นสูงสุด

รวมทั้งรวมทั้งจัดใช้รถสำรองจากบขสมาวิ่งแทนที่ก่อนนะคะ
เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารตกค้างในช่วงเทศกาลนี้ค่ะ
ครับเมื่อวานนี้รองนายยกวิศนุนะ

วันนี้ประชุมคอสชจะมีมาตรการคำสั่งตามมาตรา
สี่สิบสี่ เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนในช่วงสงกรานต์หรือเปล่า
ก็ต้องดูรอการประชุมเช้านี้นะครับ
คุณจำมาได้ไหมเมื่อปีใหม่สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดคน

บนท้องถนน สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนบาดเจ็บบนท้องถนน
แค่เจ็ดวันในช่วงปีใหม่ทำลายสถิติสิบปีที่ผ่านมา
แต่ว่าถ้ารายวันนะผมได้รับรายงาน

ทุกวันเนี่ยเขาแจ้งผมทุกวันนะ
มีนาคมวันเดียวตาย ยี่สิบห้า ศพ
มีนาคมคือยังไม่ถึงครึ่งเดือนนะ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ศพ หนึ่ง มกราคมถึง

หกศพคุณคิดดูต่อเดือน สองพัน กว่าศพนะ
แล้วคิดดูเป็นรายปีปีที่แล้วเป็นหมื่น
และช่วงเทศกาลแบบนี้เขาก็เป็นห่วงมากยิ่งขึ้นนะคะ
ซึ่งนายนิกรจำนงในฐานะประธานกรรมการชมรมไทยปลอดภัยค่ะ

ถึงนายกรัฐมนตรีค่ะและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
ขอให้รัฐบาลกำหนดนโยบายออกมาหน่อยนะคะ
สำหรับมาตรการที่เข้มงวดในการลดการสูญเสียที่จะเกิดจากอุบัติเหตุทางถนน

หลังจากพบว่าสิบปีที่ผ่านมา
ัชนีความรุนแรงในการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้น
เฉลี่ยอุบัติเหตุ หนึ่งร้อย ครั้งจะมีผู้เสียชีวิต สิบสาม คน
โดยปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
ใช้ความเร็วสูง ลดเร็วลดเสี่ยงนะคะ
รวมทั้งอีกหนึ่งสาเหตุก็คือการดื่มแอลกอฮอลแล้วมาขับรถ

พร้อมเสนอมาตรการรองรับการเดินทางก่อน
ถึงช่วงเทศกาลสงกรานหนึ่งเดือนด้วยกัน

กำหนดความเร็วสูงสุดที่เหมาะสมกับสภาพถนนของแต่ละพื้นที่

บางเส้นนี้วิ่งเร็วได้แต่ว่าบางเส้นโดยเฉพาะเลนสวนปกตินี่

รวมทั้งเพิ่มอุปกรณ์ตรวจจับความเร็ว
เข้มงวดในการให้บริการรถโดยสารสาธารณะ
และเข้มงวดการใช้อุปกรณ์นิรภัยในรถสาธารณะต่างๆ
ส่วนมาตรการใกล้เข้ามาหน่อย หนึ่ง สัปดาห์
ขอให้เจ้าหน้าที่เพิ่มการตรวจตราและสุ่มตรวจยานพาหนะความเร็ว
ที่ใช้ความเร็วส่งเสริมให้อาสาจราจร

ขณะที่มาตรการช่วงเทศกาลเลยนะคะ
คือช่วงเทศกาลนี้จะทำอย่างไรบ้าง
เขาบอกว่าอยากจะขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการขนส่ง
ด้วยรถบรรทุกหลีกเลี่ยงการขนส่งในช่วงเทศกาล
รถบรรทุกต่างนี่ไม่อยากให้มาใช้ในช่วงเทศกาล
อยากจะให้เป็นประชาชนทั่วไปนะคะ
และมาตรการคืนผิวจราจรที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างหรือซ่อมบำรุง
ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติให้ทันช่วงเทศกาลสงคราน
พร้อมขอให้ลดเวลาจัดงานของจังหวัดต่างในช่วงหลังเที่ยงคืน

สถิติเกิดอุบัติเหตุเทศกาลสงกรานย้อนหลัง ห้า ปีนะ
ย้อนหลังนี้ไปดูกันหน่อยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีที่ผ่านมา
สถิติผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสูงสุดนะคะ
มีอุบัติเหตุกว่า สามพัน ขออภัยค่ะ สามพันสี่ร้อย ครั้ง
ผู้เสียชีวิต สี่ร้อยสี่สิบ คนจำตัวเลขนี้ไว้นะคะ
สำหรับปีที่แล้วอุบัติเหตุ สามพันสี่ร้อย ครั้ง
เสียชีวิต สี่ร้อยสี่สิบ คน
ปีนี้มาตรการต่างที่เตรียมจะออกมา

มากกว่าทุกปีนะสามพันหกร้อยสิคุณสามพันหกร้อยห้าสิบหกครั้ง